คุณผู้ชมคะดูเรื่องราวนี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้น
ผู้หญิงคนนึงชื่อคุณเจนเธอตั้งท้องเก้าเดือน
แล้วปรากฏว่าเธอมีอาการเหมือนกับคนติดโควิดเลย
ไปตรวจดูผลเพิ่งออกเมื่อวันซืนเองนะคะ
รู้ว่าติดโควิดแล้วคืนวันนั้นที่รู้ผลว่าติดโควิดนะ
หมอต้องรีบผ่าเอาเด็กออกเลยค่ะเพราะว่าท้องเก้าเดือนแล้ว
ทีนี้ตัวเธอไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกที่คลอดออกมา
เพราะว่าเมื่อวานเธอเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะคะ

เพราะว่าอาการของเธอค่อนข้างหนัก
กลัวว่าถ้าทิ้งไว้จะไม่ปลอดภัยทั้งแม่และลูก
ต้องเลือกช่วยชีวิตสักชีวิตหนึ่งล่ะ
ก็ลูกเนี่ยคลอดออกมาได้นะคะคุณหมอทำคลอดให้
แต่ว่าแม่เสียชีวิตแล้วช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ก็มีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดโพธิยารามตำบลสารจิตที่ศรีสัชนาลัยของสุโขทัยนะคะ
กู้ภัยนำร่างคุณเจนวัยยี่สิบแปดปีทำพิธีชาปนกิจ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมีญาติไม่กี่คนค่ะร่วมพิธี
และที่สำคัญเขาต้องมีการวีดีโอคอล
ไปถึงสามีของคุณเจนนะคะสามีเนี่ยนะก็ติดโควิดเหมือนกัน
ลูกสาวคนโตอายุแปดขวบก็ติดโควิดเหมือนกัน
นี่เป็นภาพตอนวีดีโอคอลค่ะให้เห็นการประกอบพิธีชาปนกิจนะคะ
ซึ่งทั้งตัวสามีแล้วก็ลูกสาวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัย
ก็เป็นการร่วมส่งดวงวิญญาณบรรยากาศนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
มันเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เออเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ เนี่ยรอกันอยู่เต็มอยู่มาก็หลายคนอยู่ ใช้คนเดียวหรอก ให้เองก็ร่วมใจกันส่งมันเนาะ
ซึ่งคุณเจนวัยยี่สิบแปดปีคนนี้เนี่ยนะคะเธอเป็นแม่ค้า
ออนไลน์ค่ะถือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายที่ สามสิบห้า ของสุโขทัย เธอเนี่ยตั้งครรภ์ได้ สามสิบหก สัปดาห์นะคะ
รูปร่างเธออ้วนน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลกรัม
แล้วอาการเริ่มมีอาการไม่ว่าจะเป็นหายใจเหนื่อยหอบ
ราบไม่ได้แสดงอาการมาตั้งแต่สิบสามสิงหาค่ะ
แล้วพอมาวันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเธออาเจียนออกมาเป็นเลือด
ทีนี้พอตรวจปั๊บผลเป็นบวก
พอรู้แบบนี้ก็เลยไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัย
ผลออกมาวันที่สิบเจ็ดก็คือเมื่อวันซืนเนี่ยนะคะ
ทางคุณหมอแจ้งว่าติดเชื้อโควิดทั้งตัวคุณเจนภรรยาแล้วก็สามีด้วย
รถโรงพยาบาลมารับตัวไปรักษา
ทีนี้พอไปที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยอาการหนักไงคะ
ก็ต้องส่งตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีสังวร
พอไปถึงหมอก็วินิจฉัยเพราะว่าเธอมีทั้งน้ำหนักตัวเยอะ
แล้วก็ท้องอยู่เก้าเดือนกลัวไงว่าลูกในท้องอาจจะเป็นอะไร
หมอตัดสินใจเลยค่ะคืนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ผ่าคลอดลูกในท้องออกมาเป็นน้องเพศชายนะคะ
น้ำหนักตัวเนี่ย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมถือว่าแข็งแรงเลยค่ะ
ทีนี้พอคลอดออกมาแม่ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกชายเลย
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้แม่เสียชีวิตลงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการรับตัวลูกสาวคนโตวัยแปดขวบไปตรวจด้วย
เพราะว่าอยู่กันในครอบครัวพ่อติดเชื้อแล้วแม่ติดเชื้อแล้ว
ลูกสาวคนโตจะเป็นยังไงปรากฏว่าน้องก็ติดเชื้อเหมือนกัน

แล้วเช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ของคุณเจน
ซึ่งคุณแม่นะเสียงสั่นเคลือเลยคุณเสียใจที่ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
แล้วคุณแม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็มีลูกชายคนเล็กอีกคนนึง
ตัวคุณแม่เนี่ยทำอาชีพเป็นแม่บ้านแล้วพอห้างปิดแบบนี้เนี่ย
คือเป็นแม่บ้านของที่ห้างพอห้างปิดก็ไม่มีงานไม่มีรายได้
แล้วสิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยห่วงห่วงหลานคนเล็กที่เพิ่งคลอดออกมา
ยังไม่ได้เห็นหน้าแม่แม่ก็มาตายก่อน
เอาเดี๋ยวฟังเสียงแม่ของคุณเจนหน่อยนะคะ
คุณแม่ตอนนี้คุณแม่อยากกลับบ้านเนาะ ใช่ค่ะคือต้องกลับไปดูหลานที่โรงพยาบาลเนี่ย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเนาะคุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วโทษค่ะปีนี้

อายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองแล้วค่ะ

ค่ะ มีลูกสองคนใช่ไหมคะ

อืมค่ะ
ก็เป็นกำลังใจค่ะคุณแม่เอาใจเอาใจช่วยเนาะ
คือ แต่ยังไงก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะ ค่ะ
ให้แข็งแรง ค่ะ จะได้มีแรงมาดูหลานดูแลหลานเนาะค่ะ ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับ
ก็ยังมีหลานตัวน้อยที่เพิ่งจะผ่าคลอดออกมา
ต้องคอยดูแลต่อไปนะ ใช่ค่ะ